ยายหนิงนี่เป็นคุณแม่ของคุณชมพู่อารยา
วันเกิดปีนี้อายุหกสิบหกปีแล้ว

หลานเนี่ยสายฟ้าพายุกำลังน่าเอ็นดู
เขาจัดงานเตอร์ไพรส์วันเกิดให้คุณยายด้วย

พาลูกไปเซอร์ไพรส์ถึงบ้านเลยค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นหกสิบหกปียังแจ๋วนะคะ
สำหรับคุณยายหนิงแม่ของคุณชมพู่นั่นเองค่ะ
ปีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าพี่สายกับพี่พาเนี่ยเริ่มโตแล้ว
ก็เลยขอแท็กทีมกับคุณแม่นะคะจัดงานวันเกิด

เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากค่ะ
เป็นการจัดปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำเนี่ย
สระว่ายน้ำก็ยังไม่เสร็จดีไม่ไม่เสร็จดีเท่าไหร่
แต่ว่าก็ขอไปใช้บริการ ลงไปเจิมก่อนได้
ใช่ค่ะพี่สายพี่พาก็นู่นน่ะเคี้ยวกันแก้มตุ๋ยเลย
แล้วก็กระโดดลงน้ำกันสนุกสนานเลยค่ะ
แถมยังมีช็อตน่ารักด้วยที่พี่สายกับพี่พา
เขาเอาพวงมาลัยสวยงามไปก้มกราบเท้าของคุณยายด้วย
น่ารักมากเลยคือก่อนหน้านี้เราเห็นเขาไปกราบพ่อน็อตมาแล้ว
วันนี้วันเกิดคุณยายนะคะก็เลยไปกราบคุณยายด้วย
และที่พลาดไม่ได้และกิจกรรมวันเกิดจะอะไรอะเป่าเค้ก
นี่ไงพี่สายพี่พาครองกันเลยคนละมุมโต๊ะ
เค้กมีกี่ก้อนพี่สายพี่พาเขาเขียนชื่อจับจองไว้แล้วนะ
แล้วก็บรรยากาศเนี่ยอบอุ่นมากดูจากคุณยายก็คือเอ็นดูหลานมากอะเนาะ
หลานอยากเป่าก็ให้เป่าเดี๋ยวเราให้ชมคลิปน่ารักอันนี้กันสักหน่อยค่ะ
โอเค โอ้ยพวงมาลัยอยู่ตรงนี้อะสายฟ้า เป็นไง โอ้โห คุณยายเขา

เป่าได้เลยหมดปัญหาการแย่งกันไอ้เรื่องเป่าเด็กชอบมาก
ฉันอยากรู้ว่าหลังจากนี้ใครจะเป็นคนกินเค้ก
ก็น่าจะเขานั่นแหละดูสายตาที่เขาจับจ้องกันไว้ซะก่อน
จองกันไว้เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะ